ทีนี้มาดูความคืบหน้าคดีอุ้มฆ่าพี่ชายของผู้พิพากษานะคะ
ซึ่งก็เป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกับพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรค่ะ
ซึ่งทางด้านของตำรวจกองปราบปรามคุม หก ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เนี่ยนะคะ
ไปที่ฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
แล้วก็มีการคุมตัวสามในหกของผู้ต้องหาเนี่ยไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
ส่วนพันตำรวจโทบัญญินเองเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
หลังจากที่ตำรวจกองปราบปรามคุมตัวนายชาติชายเมนกุล
นายประชาวิทย์ศรีทองสุขและนายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์ไปชี้จุด
ประกอบคำรับสารภาพสองจุดที่บ้านพักที่ซอยรัชดาภิเษกสามสิบสาม
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยสารภาพบอกว่าตรงจุดนี้แหละ
ใช้เป็นสถานที่เตรียมการและวางแผน และก็ไปที่จุดบริเวณด้านหน้าศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะคะ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปสอบปากคำเพิ่มเติมต่อในบางประเด็น
ที่กองบังคับการปราบรามค่ะโดยยกเลิกการชี้จุดที่สาม
คือบริเวณริมถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีซึ่งคาดว่าเป็นจุดที่กลุ่มผู้ต้องหา
ได้ทำร้ายร่างกายนายวีรชัยสกุลตประเสริฐพี่ชายของนางสาวพนิดา
สกุลตประเสริฐผู้พิพากษาอาวุโสจนหมดสติ
ก่อนที่จะนำตัวไปฆาตกรรมและเผาอำพรางจากนั้นก็นำกระดูกและชิ้นส่วนศพ
ไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์ ส่วนทางด้านพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
นายมานัททัพนินและดาบตำรวจธงชัยวลีสัจจะหรือสจออส
สามคนนี้ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ จากนั้นช่วงบ่ายนะคะ
ก็มีเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ชุดหนุมานกองปราบ
ควบคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหากองบังคับการปราบปราม
โดยพันตำรวจโทบัญญินยังคงมีสีหน้ายิ้มแย้มไม่มีท่าทีกังวล
โดยมีภรรยาและญาติมาอยู่หน้าห้องควบคุมผู้ต้องหาค่ะ พันตำรวจโทบัญญินเนี่ย
ยังพูดกับผู้สื่อข่าวสั้นๆด้วยนะคะถึงประเด็นที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้บงการอุ้มฆ่า
บอกว่าเขายังไม่ทราบรายละเอียด คือพูดแค่นี้เอง

เพื่อฝากขังพร้อมกับผู้ต้องหาอีกห้าคนค่ะ
ทางตำรวจค่ะก็แจ้งข้อหาทั้งหกคนในหกข้อหา

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
สองก็คือร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สามก็คือร่วมกันข่มขืนใจเจ้าพนักงาน
สี่ก็คือซ่องโจรค่ะแล้วก็ยังมีเรียกค่าไถ่
รวมทั้งนวงเหนียวกักขังให้ศูนย์สิ้นอิสรภาพด้วย
ก็รวมทั้งหมด หก ข้อหานะคะ
สำหรับคดีนี้หลักฐานถือว่าสำคัญมากนะคะ
ยังคงระดมค้นหาหลักฐานต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเจอทั้ง
เศษกระดูกเจอทั้งแหวนแล้วก็หัวเข็มขัดที่อำเภอพยุหะคีรีนะคะ
ภารกิจค้นหาร่างของนายวีรชัยสกุลตประเสริฐพี่ชายของผู้พิพากษา
ที่ถูกอุ้มฆ่าในแม่น้ำเจ้าพระยาที่พื้นที่หมู่สามบ้านกลางแดดจังหวัดนครสวรรค์
จุดแรกเนี่ยหนึ่งในผู้ต้องหาอ้างบอกว่าเป็นจุดที่นำร่างนายวิราชัยมาโยนทิ้ง
ซึ่งชุดประดาน้ำกองบังคับการตำรวจน้ำและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ระดมกำลังค้นหาเป็นวันที่สามแล้วค่ะ

แรกจะลาดตระเวนสำรวจบนผิวน้ำ
ส่วนอีกสองชุดใช้วิธีการงมหาใต้น้ำ
เคลียร์พื้นที่บริเวณใต้สะพานทั้งสองฝั่ง
ล่าสุดได้รับแจ้งมาจากชุดดำน้ำนะคะว่า
ซากกระดูกจำนวนแปดชิ้นใต้สะพานตะเคียนเลื่อน
จุดที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิรับผิดชอบงมค้นหา
มีสองชิ้นที่มีขนาดใหญ่คล้ายกับกระดูกสัตว์
แต่อีกหกชิ้นเนี่ยขนาดค่อนข้างเล็กแล้วก็พบคล้ายรอยไหม้ติดอยู่ด้วย
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็แบ่งแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นออกมา
ให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญร่วมตรวจสอบวิเคราะห์ด้วยตาเปล่า
แล้วก็โทรศัพท์รายงานผลตรวจ รายงานผลให้กับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทันที
มีการเทียบสเกลขนาดของกระดูกที่พบด้วยนะคะว่าเป็นชิ้นส่วนบริเวณไหน
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เจอเศษกระดูกบอกว่า
ใช้เวลางมค้นหาใต้น้ำนานกว่าสิบนาทีค่ะ
เป็นการใช้มือคลำทั่วพื้นที่ในความลึกประมาณสี่เมตร

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเศษอะไร
ก็รีบนำขึ้นมาให้ตำรวจตรวจสอบก่อน

ชุดสืบสวนตำรวจกองปราบก็ไปพบจุดเผานั่งยางนะคะ

นำศพมาเผานั่งยางก่อนที่จะนำไปทิ้งน้ำ
จุดเผานั่งยางอยู่พื้นที่รกร้างที่หมู่ห้า

ในอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ห่างไกลจากจุดชุมชนกว่า สอง กิโลเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนครสวรรค์

เมื่อวานนี้คุณภูริพัฒน์ก็ตามเจ้าหน้าที่ไปด้วย
มีการไลฟ์ผ่านหน้าจอไทยรัฐผ่านเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
โดยของที่พบเนี่ยนะคะมีชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่ถูกเผาไหม้
แล้วก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยประมาณยี่สิบกว่าชิ้น
มีแหวนหนึ่งวงหัวแหวนรูปเต่า มีหัวเข็มขัดสี่เหลี่ยม
คาดว่าน่าจะเป็นของนายวีรชัยนะคะมีเศษเสื้อผ้า
มีถุงพลาสติกสีดำหนังสือพิมพ์ชิ้นส่วนสังกษี
มียางรถยนต์ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงแล้วก็ขดลวดที่ถูกนำมาทิ้งไว้ค่ะ
ซึ่งข้าวของเครื่องใช้จำนวนนึงตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ได้นำกลับไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะคะ
เขาบอกว่าขดลวดพวกนี้มันเป็นขดลวดที่เอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่จะทำการเผานั่งยาง
ก็เลยเป็นหลักฐานชั้นดีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบรายละเอียดค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลนี้เนี่ยตำรวจปูพรมค้นหาตามการสอบปากคำผู้ต้องหา
วัตถุพยานก็น่าเชื่อได้ว่าเป็นเศษที่ถูกโกยมาจากจุดเผาศพในพื้นที่อำเภอตาคลี
ก่อนจะโกยซากทั้งหมดมาทิ้งในพื้นที่อำเภอพยุหะคีรีอำพรางหลักฐาน
เพราะว่าจุดที่เจอเนี่ยไม่มีร่องรอยการถูกเผาไหม้อยู่ค่ะ
เทียบเคียงกับญาติของนายวิราชัยด้วยถ้าหากว่าตรงกันเมื่อไหร่
เท่ากับว่าจะเป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีกลุ่มผู้ต้องหาได้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
คือต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยทำการอุ้มฆ่าที่หนึ่งเผาอีกที่หนึ่ง
เอาชิ้นส่วนที่เผาเนี่ยทิ้งที่หนึ่งแล้วก็ไปโยนน้ำอีกที่หนึ่งก็คือกระจายพื้นที่ไปหมดเลย